อันนี้ก็ เศร้าหัวใจเบิร์ตเหลือเกิน
เพราะว่าเกิดขึ้นเมื่อกี้สองขวบใช่ไหม
อันนี้สามขวบสั่งสอบผอเฉาคืนกามอนาจารย์เด็ก
ผออะไรรู้ไหมผออะไรรู้ไหม ผอศูนย์เด็กเล็ก ผออะไร
ก็ต้องอยู่กับ เด็กตลอด นะ ต้อง อยู่กับเด็กตลอด
ไปอำเภอสตึกบุรีรำคุณผู้ชมแม่อายุสามสิบสองปี
เข้าร้องเรียนกับนางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
เพราะเธอกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ลูกเธอสามขวบอะนะเธอบอกว่าเธออ้างว่า
ถูกผู้บริการศูนย์เด็กเล็กของอบตแห่งหนึ่ง
กระทำอาณาจารย์ด้วยการใช้นิ้วมือล่วงละเมิดทางเพศเด็กครับสามขวบ
แม่ก็เห็นครูกับผู้บริการศูนย์เด็กเล็กนะครับ
แม่อ้างอีกแล้วนะผมขออนุญาตใช้คำนี้นะแม่นะอย่าเพิ่งโกรธผมนะ
แม่อ้างว่าเห็นเขาตั้งวงดื่มเหล้ากัน
แล้วตอนที่แม่ไปรับลูกตอนบ่ายสองโมงครึ่ง

พอกลับมาถึงบ้านแม่หนูเจ็บก้นแม่หนูเจ็บก้น
แม่ก็เปิดก้นดูนะครับ

คือตอนพูดอะเออตอนพูดพูดว่าเจ็บก้น
แต่ตอนชี้ชี้ไปที่อวัยวะเพศคุณผู้ชม
มันมีรอยแดงช้ำฮะ
ลูกบอกว่าถูกผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก

เอ้ยแม่พาไปโรงพยาบาลเลยดอม

แม่พาไปตรวจที่โรงพยาบาลสตึกเลย
มีร่องรอยอะไร มีจริงบวมแดงจริง

หมอก็ให้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

วันรุ่งขึ้นพ่อก็ไปแจ้งความที่สภ.ชุมแสง

ตำรวจพาลูกสาวนะครับไปชี้จุดเกิดเหตุ

คือครอบครัวเล่าบอกว่ามีคนมาหาบ่อยเลย
มาเจรจามาขอเจรจา

ว่ามันจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว
และล่าสุดนะครับอดีตผู้อำนวยการ
อดีตนะอดีตอดีตผู้อำนวยการ
ซึ่งก็เป็นทีมงานเดียวกับภูมิในการคนปัจจุบันที่แม่อ้างถึง
พอศูนย์เด็กเล็กน่ะ เออมาขอเจรจาที่สภ.ชุมแสง
แม่อัดคลิปเอาไว้ครับแม่อัดคลิปเอาไว้คุณผู้ชมจะดูไหม ดูครับ ไม่สบายใจอะ แล้วเรื่องสาบานนั่น ก็เป็นความบริสุทธิ์ใจของครูน้อยก็เข้าใจแล้วทั้งนี้น่ะลูกช่วยเยียวยาครูไม่ใช่เยียวยา
ได้ไหมว่าหนูคิดยังไงอะไรโดยที่ไม่ต้องถึง
ให้ตำรวจท่านดำเนินคือพอครูเนี่ยถ้าดำเนินคดี
บำเหน็จบำนาญก็ไม่ได้ไปก่อนจนกว่าจะตัดสินเสร็จ
คุณผู้ชมสงสัยสงสัยทำไมเสียงผอเหมือนเสียงผู้หญิงอะ
ทีมอันนี้ทีมของฝั่งผอไงที่มาคุยกันกลางโรงพัก
แล้วก็มาบอกว่าแม่อย่าเอาเรื่องเลย

ด้วยความเป็นธรรมคุณผู้ชมอันนี้เป็นธรรมก่อน
แต่แต่เด็กจะได้รับความเป็นธรรมยังไงเดี๋ยวว่ากัน
เราต้องฟังความทางผอเขาด้วย
พอศูนย์เด็กเล็กพยายามชี้แจง
ว่าไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำขอจ่ายเงินเยียวยาก็ได้อะ
แล้วขออย่าแจ้งความสงสารผอเถอะ
ปีหน้าเกษียณแล้วเดี๋ยวไม่ได้รับเงินบำเน็ตบำนาน
ต่อมาท่านผอศูนย์เด็กเล็กชี้แจงต่อ

ผมเนี่ยนะเป็นครูมาตั้งแต่ปี

คิดเป็นลูกเป็นล้าน คิดเป็นลูกเป็นล้าน

พอชี้แจงว่าไม่ได้ทำใช่ไหม

ไม่ได้ทำแต่ขอเยียวยาให้ไง
กับความที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

แล้วก็ไม่เคยส่งคนไปเจรจาไปข่มขู่ด้วยนะ
ส่วนเด็กที่บ่นเจ็บอวัยวะเพศมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไปเล่นชิงช้าหรือเปล่าล่ะลูกแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไง
ม้ากระโดดก็ได้ อ๋อ ไอ้ม้ากระดกคุณผู้ชมนึกออกไหม มันกระดกใส่
ที่มันเป็นไม้กระดกอะขึ้นคนนั่งคนละฝั่งอะแล้วพอ

แต่ไหนแม่ไหนแม่บอกลูกเป็นคนบอกนะว่าผอเอานิ้วแหย่
เอ้าคุณดอมคุณจะแหมคำพูดเด็กสามขวบบางทีเขาพูดจริงพูดไม่จริง
เออนี่แหละอันนี้หรือเปล่ามันทำให้อวัยวะของน้องบวมอะนะ
เขาไม่เคยพาเด็กไปห้องน้ำแล้ววันเกิดเหตุมาพูดอะไรเบิร์ต
โอ้โห ละมงละมุดไม่มีเขาไม่ได้ดื่มกันกินเหล้าอะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมองค์การบริหารส่วนตะบนต้นสังกัด
นะครับก็สั่งให้ผอศูนย์เด็กเล็กหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไว้ก่อน
จนกว่าจะสอบข้อได้จริงภายในสิบห้าวัน
หากพบกระทำผิดจริงโอ้โหอีกแล้วประเภทนี้อีกแล้วไอ้
หากพบกระทำผิดจริงเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงตามขั้นตอน
โอ้ตั้งวินัยอีกอ้าวอ้าวไป
ท้องถิ่นจังหวัดบุรีรำนะครับก็ส่งผอกลุ่มงานกฎหมายนะครับ
ไปตรวจสอบข้อที่จริงที่ศูนย์เด็กเล็กเลย
เพื่อสอบถามข้อมูลจากครูผู้เกี่ยวข้องรวมไปถึงบ้านผู้เสียหายด้วย
ล่าสุดล่าสุดตำรวจสพชุมแสงแจ้งข้อกล่าวหา
ท่านผอศูนย์เด็กเล็กในข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็ก
อายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งเขาบอกว่าผอท่านนี้เครียดมากนะ
ต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเลยเพราะเครียดมาก
ยังไงก็นะเพื่อความเป็นธรรมของพอ
พอก็หาหลักฐานมายันกันแล้วกัน ว่าท่านไม่ได้ทำครับครับ
แล้วก็หวังว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเนี่ยจะตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมา
เพราะว่าถ้าเป็นตามที่ผอบอกว่าไม่ได้ทำเด็กเขาเล่นไม้กระดกอะ
แล้วก็โดนกระแทกไปนั่นกำลังบอกว่าเด็กวัยสามขวบโกหกหรือ
นี่ผมผมขออย่างเดียวคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเนี่ย
หลักคิดนะอันหนึ่งผมฝากถึงท่านเลยคิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกท่าน
สอบแบบเด็กคนนี้เป็นลูกท่านแค่นั้นพอครับ